ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วมันก็ต้องเชื่อมโยงมาถึงที่ประชุมรัฐสภาหน่อยค่ะ
ทางอาจารย์วันนอร์เมื่อวานนี้เนี่ยอาจารย์วันนอร์พอทราบว่าอะศาล
สารมีออกมาแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ยท่านก็บอกว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ
เลื่อนรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินไปแล้วเนี่ย
มันก็จำเป็นต้องเลื่อนวาระการประชุมมีวาระอะไรล่ะนัดโหวตนายก
จากเดิมวันนี้เนี่ยสี่สิงหาเราจะได้เห็นภาพการโหวตกันถูกไหม
แต่แปลว่าแบบนี้มันก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนจนกว่าศาลเนี่ยจะไปพิจารณา
ก็คือ สิบหก สิงหาอย่างที่พี่เบิร์ตบอกนะคะเอาแล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้จะมีการประชุมอะไรเขาก็จะเลื่อนวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญสองเจ็ดสองอะคุณผู้ชม
ปิดสวิตช์สวเนี่ยนะจะเลื่อนขึ้นมาพิจารณาในวันนี้แทน
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วอาจารย์วันนอร์บอกว่ามีการเปลี่ยนขั้วพรรคการเมือง
เปลี่ยนชื่อแคนดิเดตนายก แต่ว่าเรื่องสำคัญเนี่ยอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ก็เลยต้องรอให้สารวินิจฉัยให้มันชัดเจนก่อน
พอสารมีมติออกมาปั๊บสิบหกสิงหา
เมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกเก้าโมงครึ่งใช่ไหมทุกคนจับตา รอดูอ่าอ่าอ่า
พอมีมติออกมาอย่างไรเนี่ยคืออาจารย์วันนอร์บอกว่าพร้อมนะ
ถ้าเกิดว่าจะโหวตโหวตได้เนี่ยถามว่าเร็วที่สุดคือเมื่อไหร่
ถ้าศาลมีมติ สิบหก โหวตได้เร็วที่สุดคือ สิบเจ็ด เลยนะคะ สิบเจ็ด สิงหาค่ะ
คือทั้งหมดต้องรอเพราะสำคัญอยู่ตอนนี้ว่า
สารรัฐธรรมนูญรับคำร้องของ ของผู้ตรวจการแผ่นดิน
และสสจำนวนหนึ่งไปแล้วนะครับ
ซึ่งก็ต้องรอศาลวินิจฉัยครับ
ทำไมช่วงนี้นึกอะไรการเมืองก็เป็นเพลงหมดเลย
อาจารย์วันนอร์น่าเห็นใจนะ นึกถึงเพลงไมโครเพลงหนึ่งใช่

ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะนัดก็โดนถึงจะเลื่อนก็โดน
โดนหมดเลยทุกอย่างเลยอาจารย์วันนอร์นะฮะเห็นใจท่านครับ
ใช่ค่ะไม่งั้นแปลว่าอะไรเราต้องรอ รอไปอีกสองอาทิตย์ อ่า
จนกว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วก็ลุ้นต่อนะ
ว่าพอมีออกมาเราทำเป็นปฏิทินให้คุณผู้ชมเห็น
ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ย ดูซิสิบเจ็ดเราจะได้ไหม
คุณผู้ชมว่าได้ไหมนายกรัฐมนตรีคนที่สาม
สิบน่ะส่งข้อความมาคุยกันได้

แล้วในปฏิทินเนี่ยตรงสิบสิงหานี่ไม่มีเรื่องของอดีตนายก

ไหน มีกระแสข่าว ว่าเลื่อนการกลับมาแล้ว เมื่อวานก็วุ่นวายกัน อยู่เนาะ

หมายถึงใคร

เคยอ่านคอมเมนต์ตอนจะกลับไม่กลับอ๋อโอเค ครับครับ เพอเจอร์